มาดูผู้ชายคุ้มคลั่งคนหนึ่งที่มหาสารคามนะคุณ
เขาเดินถือมีดกวัดแกว่งอยู่ในบ้าน
แต่เขาวางกับดักเอาไว้นะ ไม่ให้คนเนี่ยเข้าไปช่วยเขาในบ้าน เพราะเขาเอาสายไฟที่ปอกเปลือก กับดักอะไรคะ
เห็นแต่สายทองแดงมามัดผูกไว้กับตามประตูแล้วก็ผูกล้อมบ้านไว้เลย
นะครับ บอกให้ออกมาคุยดีๆมึงหาเรื่องคุยยากมึงเนี่ย
ไหน

เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะเข้าไปในบ้านให้ได้นะครับ

เขาถืออีโต้เดินไปเดินมาอยู่ในบ้านของเขาเองนะครับ

ก่อนจะถึงขั้นตอนยุทธวิธีนี้นะ
โอ้โหพูดเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะครับ

ผู้ชายในบ้านก็ยอมเปิดประตู
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องรวบตัวเอาไว้นะครับ
โดยที่ผู้ชายคนนั้นเขาก็ไม่ได้ขัดขืนต่อสู้เหมือนกัน

หมู่เจ็ดตำบลเหล่าบัวบานอำเภอเชียงยืนนะครับ
ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม

บอกว่ามีชายเมายาบ้าและอารวาสทุบข้าวทุบของภายในบ้าน
ทีนี้ก็เลยนำกำลังพร้อมกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร
จังหวัดมหาสารคามเข้าไปตรวจสอบ
บ้านหลังนี้นะฮะก็เป็นบ้านที่มีนายกิติพงศ์คุลีหลายอายุ สี่สิบเอ็ด ปี

เขาปิดประตูบ้านขังตัวเองเอาไว้
เจ้าหน้าที่เคาะประตูแล้วเรียกให้เปิดประตู
แต่นายกิติพงศ์พยายามจะต่อสู้โดยถือมีดอิโต้ไว้ในมือ
แล้วก็ยังเอาหนังสติ๊กพยายามที่จะยิงผ่านช่องหน้าต่าง

เจ้าหน้าที่ก็พูดเกลี้ยกล่อมกว่า ยี่สิบ นาที
ก่อนที่นายกิติพงศ์จะยอมเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่เข้าควบคุมตัวแต่โดยดีนะครับ
จากการตรวจสอบภายในบ้านนะคุณ
พบข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจาย

มีสายไฟที่ต่อสายไว้กับพวกปลั๊กไฟฟ้าอะไรพวกนี้

โดยเอาสายไฟพันติดไว้ที่มือจับประตูบ้าน
แล้วปลายอีกด้านหนึ่งเอาไปเสียบปลั๊กไว้คุณ
ถ้าสมมุติเกิดว่าไปจับสายไฟนี่คือช็อตได้นะ
เอาจริงแค่เจ้าหน้าที่จับตรงลูกบิดประตู
โครงเหล็กก็อาจจะโดนไฟช็อตไฟดูดได้
เพราะเขาเอาไปห้อยเอาไปต่อไว้ตรงนั้นเหมือนกันนะฮะ
คือจากการควบคุมตัวนายกิติพงศ์
นายกิติพงศ์ก็ยอมรับบอกว่าเขาเสพยาบ้าไป
แล้วก็นายกิติพงศ์ยังพูดจาวกวนอยู่นะ
อ้างว่าตัวเขาเองถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย
ถูกลอตเตอรี่ด้วย ทีนี้การที่ต้องต่อสายไฟเอาไว้เนี่ยเพื่อป้องกัน

คือไม่ใช่แบบจะป้องกันทำเป็นด่านป้องกันเจ้าหน้าที่ไม่ใช่
ใช่ฮะเขาบอกว่าจะเอามากั้นไว้กลัวขโมยขโจร
เหมือนทำรั้วไฟฟ้านะ เออนะครับชาวบ้านบอกว่านายกิติพงศ์ อ่าค่ะ
ชอบอารวาสทำลายข้าวของแล้วก็เสพยาอยู่บ่อยครั้ง
พ่อแม่ของนายกิติพงศ์กลัวจะถูกทำร้าย
พ่อแม่ก็ต้องย้ายออกจากบ้านไปอยู่ที่นาแทนนะครับ
เคยพาไปบำบัดรักษาแล้วแต่ก็ไม่ยอมทานยาต่อเนื่อง
แล้วก็ยังเคยข่มขู่ชาวบ้านด้วยบอกว่าหากใครไปแจ้งความนะ
ระวังตัวไว้เถอะนะครับเขาขู่ชาวบ้านแบบนี้
ชาวบ้านก็เลยไม่ค่อยอยากยุ่งแล้วนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่คราวนี้เข้ามาเกลี้ยกล่อมจับกลุ่ม
ก็นำตัวไปตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดในร่างกายแล้วครับ
ตำรวจของสพเชียงยืนก็คุมตัวไปสอบสวน
ก่อนที่จะต้องนำเข้าสู่ระบบของการบำบัดต่อไปนะครับ